คุณผู้ชมครับเป็นดาราเนี่ยก็ต้องรับมือกับเรื่องดราม่าที่หลายคนสนใจในชีวิตส่วนตัวกันอยู่แล้ว
แต่นี่ยังมาเจอคดีแอบอ้างอีกค่ะ
สาวกระแตอาสยามเดินทางเข้าแจ้งความเลยนะคะ
เพราะว่ามีคนปลอมไอจีว่าเป็นเธอ
ปลอมไอจีนี้ไปรับงานรวมถึงไปหลอกขายของด้วย
นางสาวนิพาพรบุญยเลี้ยงหรือว่ากระแตอาสยาม
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังก็ได้นำหลักฐานการถูกปลอมแปลงอินสตาแกรม
ลงเบอร์ติดต่อรับงานเสร็จสับเลยค่ะ
แล้วก็มีการหลอกลวงให้ซื้อกระเป๋ามือสองด้วย
กระแตก็เลยเอาทั้งหมดนี้มาแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย

แล้วก็ติดต่อซื้อสินค้าโอนเงินไปแล้วด้วย
แตเล่าให้ฟังนะคะว่าผู้ที่ติดตามไอจีเธอเนี่ย
ที่เธอได้รับการว่าจ้างให้รีวิว
แล้วก็โพสต์ในไอดีไลน์ติดต่อกับผู้ขายโดยตรง

ติดต่อซื้อกระเป๋าจากราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ต่อลงมาเหลือหมื่นบาทแล้วก็โอนเงินไปแล้ว
แต่ของไม่มาตามที่ตกลงค่ะ
และที่สำคัญไม่ใช่แค่เธอคนเดียวนะคะที่ถูกว่าจ้างแบบนี้

ค่ะ เขาเหมือนจ้างรีวิวแต่คือ หลอกอะหลอกให้เรารีวิวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็

สะเพร่าคือตรงที่แบบผู้จัดการรับมาใช่ไหมคะก็
เป็นรีวิวกระเป๋า อ่ากระเป๋ามือสองของ เอ็ม ซี เอ็ม
เราก็ได้รูปจากคนที่เขา มาจ้างเรา
แต่พอดีพี่ผู้จัดการค่ะพี่ดิวเขาก็โทรมาถาม
ส่วนของเราอะค่ะที่มูลค่าความเสียหายที่เขาถูกหลอกโอนเงินไป
เท่าไหร่คะ อ่าของกระแตคือแต่ไม่กระแตไม่ได้เสียหายเพราะว่ากระแตแค่โพสต์แล้วก็ลบ
แต่อย่างของของผู้เสียหายก็คือแฟนคลับเราซื้อไปนะคะก็ก็โหก็หลายบาท

เขาขายหลักหมื่นเท่าไหร่ ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องถามน้องเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ก็ตอนนี้ค่ะเพิ่งเจอกันเดี๋ยวเจอก็ต้องเคลียร์กัน

วิวสินค้าป่ะคะหรือเคยดีลงานกันมาก่อนไหม ไม่เคยเลยพูดยากอะแต่ว่าอะไรก็ตามที่มาในรูปแบบแบบว่ากระเป๋าของศิลปินใช้เองอะไรอย่างเงี้ย

เพื่อนพี่มิ้วเนี่ยเป็นผู้จัดการดารา
เหรอ จริงพยายามจะให้มาลงไอจีให้หน่อยอะไรให้หน่อย
หลายคนมากนะไม่ใช่เฉพาะเนี่ยที่ที่เล่าให้ฟังนะ
นี่ไงกระแตเขาเลยบอกว่าเขาต้องมาแจ้งความแล้วล่ะ

ยืนยันเลยว่าเขาไม่เกี่ยวข้องจริงเขาเองก็โดนหลอกเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นเตือนไว้ตรงนี้เลยนะคะว่า
มีอันเดียวเท่านั้นขึ้นให้หน้าจอแล้วคือ
นี่คือไอจีจริงของกระแตเท่านั้น
ส่วนนางสาวปรีนาโชธสิริวัยยี่สิบเก้าปีผู้เสียหาย

ให้หมายเลขบัญชีระบุชื่อนางสาวชารดา
บอกว่าให้โอนเงินค่ากระเป๋าไปหนึ่งหมื่นบาท
แต่โอนไปปุ๊บขาดการติดต่อทันที
คุยไม่ได้ติดต่ออะไรไม่ได้อีกเลยนะคะ

แล้วก็เรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้าสอบปากคำเพิ่มเติม
ดำเนินคดีกับผู้หลอกลวงและแอบอ้างตามขั้นตอน

เป็นศิลปินก็ต้องระมัดระวังตัวเรื่องของโลกโซเชียลเนี่ย
ยิ่งเป็นคนดังนะยิ่งเหมือนกับว่า
พอโดนแอบอ้างปุ๊บเนี่ยคนอื่นเขาก็ คนจะเชื่อง่ายนะคะ